บอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าและกังวลเรื่องความปลอดภัยด้วย
ใหม่เขาคือใช้ตะไบนะฮะคือถ้าเป็นมีดเนี่ยตายไปแล้ว
ตะไบเนี่ยเข้าไปนี่ก็เย็บไปหลายเข็มนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เปิดประตูแล้วพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ?
นี่อย่างนี้เลยนี่ถีบก่อนนี้ฮะเขาก็พยายามป้องกันตัว
โถมมาแล้วนี่เพื่อนมาเต็มเลยทีนี้เพื่อนเงื้อมืออะไรสักอย่างด้วยนะ
นี่นะฮะนี่เป็นบ้านพักที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรบ้านหลังนี้นี่ชุดดำนี่คือผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้าน

เธอจะทำอาชีพพวกซ่อมแอร์ล้างแอร์
ที่บ้านเนี่ยเธออยู่กับแฟนใหม่นะครับที่ถอดเสื้อเมื่อกี้เนี่ย

แล้วก็จะมีลูกน้องอีกคนนึงเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ชาย
เป็นลูกมือในการทำแอร์ซ่อมแอร์

จังหวะนี้กลุ่มพวกนี้ที่เข้ามาเนี่ย
ผมขอดูคลิปตอนตอนต้นอีกทีหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวค่อยหยุดไปนะฮะคนที่เปิดประตูเข้ามาคนแรกนะฮะเสื้อสีขาวผมยาว
ที่เป็นคนเอาตะไบเนี่ยไปแทงคนถอดเสื้อคือเติ้ลด้วยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอหยุดภาพ
ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าหยุดได้นะครับ หยุดไว้หน่อย เห็นในมือของ
ผู้หญิงชุดดำไหม คุณเปียโน คุณเปียโนบอกว่าระหว่าง มือถือป่ะคะ
รู้แล้วว่าพวกนี้กำลังมาเพราะว่ามายืนท้าทายอยู่เพื่อให้แฟน
เธอเนี่ยออกไปหาข้างนอก ถูกต้อง หนึ่ง หนึ่งที่ ก็ตะโกนด่ากันแล้วเนอะ
กำลังเข้ามาเห็นไหมฮะหนึ่งเนี่ยคือแฟนเก่าของเปียโนอ๋อไม่เอาไม่ใช่เจมส์เหรอ?
เจมส์เนี่ยคือญาติลูกพี่ลูกน้องของหนึ่ง

นี่ตอนแรกเข้าใจว่าเจมส์คือแฟนเก่า
อ้าวขอดูอีกคนนึงที่เข้ามาด้วยนะฮะ
นี่ก็คือเพื่อนของหนึ่งกับเจมส์

คุณเปียโนเจ้าของบ้านหญิงสาวชุดดำเนี่ย

จนหนึ่งไปมีแฟนใหม่แล้วด้วยซ้ำ

แต่คุณเปียโนเพิ่งมามีแฟนใหม่คือเติ้ล
เหมือนกับหนึ่งพอเห็นว่าอ้าวมีแฟนแล้วเหรอ

แต่หนึ่งมีแฟนใหม่ก่อนนะ เอ้า ถูกต้อง แล้วค่ำวันนั้นอะ
หนึ่งมาหาเจมส์ที่บ้าน เขาเป็นญาติญาติกัน ค่ะ
ก็มาเจอเติ้ลเนี่ยอยู่ที่บ้านของเปียโนพอดี
ทีแรกเนี่ยมารอบนึงแล้วรอบแรกตอนเย็นแต่หนึ่งมาคนเดียว
พยายามจะบอกมาเคลียร์มาเคลียร์อะไรกันหน่อยเติ้ลเขาก็ไม่ออก
ตอนค่ำย้อนกลับมาอีกรอบนึงมาเรียกอยู่หน้าบ้านบอกมาเคลียร์มาเคลียร์
เติ้ลก็ไม่ออกนี่ฮะอยู่ดีเจมส์เปิดเลย
เปิดทั้งประตูเปิดทั้งลูกถีบ
คุณเปโนก็พยายามห้ามเติ้ลนะแต่นี่เปิดป๊าบมาถีบป๊าบเข้าไปเลย

แล้วจังหวะในนี้นะฮะคือความจริงกล้องตรงนี้มันจะทิ้งช่วงไปสักนาทีกว่า
ด้านในบ้านเนี่ย อันนี้คืออันนี้เป็นภาพตัดตอนที่ออกมาแล้วนะ
นี่แฟนเจมส์ก็พยายามห้ามเจมส์นะ
จะเห็นว่าในมือนี่เข้าไปข้างในกันเนี่ยนะฮะ
คือระหว่างนี้ในบ้านเนี่ยเติ้ลบอกว่าพอถูกดันถูกผลักเข้าไปถึงในบ้านเนี่ย
ในบ้านเขาก็จะมีคุณเบโนผู้หญิงใช่ไหมเจ้าของบ้าน
มีเติ้ลแฟนนุ่มแล้วก็มีลูกน้องที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กวัยรุ่น
น้องคนนั้นเขากลัวมากเพราะว่าข้างในมันชุลมุนวุ่นวาย
เขาก็กลัวมากเขาก็แบบไปหาที่หลบอะไรของเขาอยู่ ค่ะ
คุณเปโนก็นอกจากกดแอปในการบันทึกกล้องแต่ว่าในบ้านไม่มีกล้องนะมีแต่ตรงนี้นะ
ก็โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจสพคลองหลวงนะฮะ
ส่วนเติ้ลเนี่ยบอกว่าระหว่างนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยตอนที่เข้าไปในบ้านนะฮะ
มีจังหวะที่หนึ่งเนี่ยล้มลงค่ะเปิ้ลก็เลยไปล็อกหนึ่งไว้
เพราะกลัวจะถูกทำร้ายปรากฏว่าเจอเจมส์อะเสื้อขาวอะ
คว้าตะใบในบ้านเป็นตะใบเครื่องมือช่าง
ตะใบในบ้านเขาเอง แทงใส่เขาไม่ยั้งเลย

เปิ้ลบอกถ้าเป็นมีดผมตายไปแล้ว ตะใบ นี่ไง
แต่มันก็เข้านะฮะเนี่ยในมือเนี่ยถึงมันจะไม่ได้แหลมเหมือนมีดมันก็คืออาวุธนะ
ใช่มันคืออาวุธหนึ่งแฟนของเจมส์ก็พยายามห้ามสุดตัวเหมือนกันนะ
หลังเนี่ยโดนไปสองแผลเย็บไปสิบสี่เข็ม

เหมือนกับตามมาดูเพื่อนถ้าเพื่อนพลาดพลั้งเนี่ยจะช่วยเพื่อนหรือยังไงก็ไม่รู้
สองลุมหนึ่งยังจะมาตามมาดูช่วยเพื่อนอีกเหรอคะ?
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยแฟนเจมส์ก็พยายามมาดึงกลับ

พอเขาทำร้ายอะไรเสร็จนี่ฮะจังหวัดตรงนี้นะ
ก่อนไปมีถอดเสื้อโชว์รอยสักด้วยนะ

พร้อมกับเอาตะใบเนี่ยติดมือไปด้วย
แล้วที่เหลือก็อีกสองคนก็ทยอยกันออกไป

พวกนี้ก็กลับไปที่บ้านของเจมส์ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เดียวกัน
แล้วตำรวจสพคลองหลวงก็มา
สุดท้ายเนี่ยทางคุณเติ้ลก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
รักษาพยาบาลอะไรปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จ
กับเปียโนนะฮะที่เป็นแฟนสาวที่เป็นเจ้าของบ้าน
ก็ไปที่สพคลองหลวงเพื่อไปแจ้งความกับกลุ่มที่มาทำร้ายเขา
ในข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะคือในเจมส์
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับทีนี้คำถามคือ
ทำไมต้องมาหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่เพจสายใหม่ต้องรอด ค่ะ
เพราะว่าคุณเปโนกับคุณเติ้ลเนี่ยบอกว่าคดีมันไม่คืบ

เผื่อจะสื่อสารกันผิดหรืออะไรยังไง

ตำรวจก็ไปตามตัวคนที่ก่อเหตุมา

เนื่องจากเขาเดินไปแล้วก็กลับไปที่บ้านกัน
มาถึงสพคลองหลวงเชื่อไหมพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยปฏิเสธข้อหา

เพราะไม่รู้ว่าที่บ้านเขามีกล้องวงจรปิด

แต่คุณเปียโนเนี่ยยืนยันว่าเธอเนี่ยเปิดมือถือให้พนักงานสอบสวนให้ร้อยเวรวันนั้น

ดูแล้วว่าเธอมีกล้องวงจรปิดแต่เหมือนกับเขาดูเขาดูผ่านผ่านแล้วเขาก็ไม่ยังยังไม่แจ้งข้อหา

เขาบอกว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่สิบหกมีนาคมนะมาสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยแจ้งข้อหา

เขาเลยต้องไปหาคุณเอกพบที่เพจสายใหม่ต้องรอด อ้าวลองฟังหน่อยนะฮะ

เพราะว่าตอนแรกที่เขาพูดตอนนั้นที่ถามเขา

เพราะมันก็คือตอนจบกันก็ไม่ได้มีเรื่องแบบว่า

คือไม่มีส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องงาน

ก็คือเสื้อขาวค่ะก็คือเปิดประตูเข้ามา
แล้วก็มาทำร้ายแฟนเลย
คือไม่ทราบนะคะว่ามีการพูดคุยอะไรหรือเปล่า
แต่ก็คือว่าขับเข้ามาก็คือยังเจอเขา

เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำอะไรแฟนหรือเปล่า

ก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

ยืนยันว่าไม่เคยเจอในหนึ่งเลยนะฮะ

คุณเปียโนก็บอกเป็นฝ่ายขอเลิกหนึ่งเอง
ตอนคบกันอยู่ห้าปีเนี่ยงานการไม่ทำ
นะ ก็เลยต้องขอเลิกดื่มแต่เหล้าดื่มแต่น้ำต้มใบกระท่อม
ฝั่งนั้นมีแฟนใหม่ก่อนด้วยซ้ำนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่หมู่บ้านที่คลองหลวงนะฮะ
ก็ไปหาบ้านของเจมส์เลยนะครับเพราะว่าเจมส์เนี่ยบ้านเขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับทางผู้เสียหาย
ห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะครับ คุณเปียโนเขาบอก ค่ะ
ว่าเจอหญิงสาวคนที่ไปห้ามเจมส์ในคืนวันนั้น

เธอเข้าไปช่วยห้ามในวันนั้น

มันเกิดจากเปียโนเนี่ยแชทมาหาเธอ

ที่ยังมีหนังสือไฟแนนซ์รถยนต์ของหนึ่งแฟนเก่าเนี่ยมาที่บ้านของเปียโน
อืม ทั้งทั้งที่เลิกกันไปแล้วแล้วมาใช้คำหยาบคายใส่อีก
เธอก็ไปบอกหนึ่งหนึ่งก็ไม่พอใจอืมอ่า
พอหนึ่งไม่พอใจหนึ่งก็เลยมาวันเกิดเหตุเนี่ย
หนึ่งก็ไปเจอเติ้ลที่เป็นแฟนใหม่ของเปียโนอันนี้แฟนของเจมส์เขาอ้างนะ
อ่าเขาบอกว่าฝั่งเติ้ลอะไปขับรถผ่านหน้าบ้าน
แล้วก็ยั่วยุหนึ่งก่อนหนึ่งกับเจมส์แฟนของเธอเนี่ย
ก็เลยตามไปแล้วมีเพื่อนไปด้วยอีกคนนึง อืม
แล้วไปถึงถูกด่ายาบคายก่อนก็เลยโมโหแล้วมันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
ไม่ใช่แค่เติ้ลเจ็บนะเธอบอกนี่ฝั่งเธอก็เจ็บนะ

โดนลูกหลงบาดเจ็บไปตามตามกัน
ตรงไหนคะคุณไปลุมเขานั่นน่ะ

ยั่วยุอะยั่วยุให้ให้เราไปอะให้เราไปในในบ้านเขาอะ
ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันไงคะ
คือตอนแรกเลยเนี่ยเจมส์คือเขาก็ไม่ได้กะเข้าไปต่อยไปตี
คือไปดูพี่อะไปดูพี่หรือจะไปห้ามหรือไงก็แล้วแต่
แต่คนชื่อเติ้ลเนี่ย ด่าด่าพูดได้ไหมคะ?
อ่า ค่ะ ให้ให้ก็กวักมือเรียกแฟนเข้ามาคือด่ามั่วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แฟนหนูก็โมโหเลยเหมือนไปจะไปเคลียร์เรียกออกมาคุยกันว่า
ท้ากันทำไม
คุณเปโนบอกเธอจะรอได้ยังไง

ล่าสุดเนี่ยผมถามไปที่ภูมิกับการสพคลองหลวงนะฮะ

บอกให้พนักงานสอบสวนไปตามตัวสามคนนั้น
มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีทันที

แล้วให้ไปดูแลความปลอดภัยของบ้านของผู้เสียหายเขาด้วย

ฟนเขาไม่ได้อยู่ด้วยนะเขายังไม่ได้แต่งงานกันเขาเพิ่งคบกัน

แฟนเขาก็บอกเขาก็แทบจะไม่กล้าไปแล้วหมู่บ้านนั้น